สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวน้องกายนะครับ

หาทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ทำให้ได้นะสี่ข้อหนึ่งล้านบาท
งั้นขอเชิญน้องกายมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
วันนี้กายได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก
ขอบคุณคุณครูโรงเรียนบ้านเจริญ

กาย มีคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง
กายต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนเป็นเรื่องแรก

พร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งจัดจานสเต็ก
เรื่องที่สอง โรงเรียนบ้านบางเจริญ

เรื่องที่สี่บ้านแม่เท่า
เรื่องที่ห้าจังหวัดประจวบคิริขัน
เลือกเรื่องที่สามครับฟุตบอล
เรื่องฟุตบอลครับ

ก็ชอบเตะตั้งแต่ตอนเล็ก

กองหน้าครับ

ประจวบเอฟซีเขาให้โคต้าเราเนี่ยนะ

กลายเป็นเด็กที่คบได้มาก ทำไม

ก็วิธีเล่นผมชอบเอกลักษณ์ของเขาครับ

แล้วพอเนมาย้ายมาย้ายจากบาเซโลน่าไปปารีสแซงแชกแมง

ไม่ได้ดูข่าวแล้วก็ไม่รู้เลยครับตอนนี้
แต่ก็เชียร์อยู่ครับเชียร์ชอบอยู่

อยู่กับเรื่องนี้แหละฟุตบอลนี่แหละ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เนมา เล่นให้กับสโมสรบาเซโรน่าจำนวนกี่ปี
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าปี

ผมก็ชอบดูฟุตบอลมาตลอดครับ
ดูทีมบุรีรัมย์มาตลอด
เพราะทีมบุรีรัมย์กองหน้าเขาเกมรุกดีครับ

คำถามข้อนี้ถือว่าง่ายครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งครับห้าปี

มั่นใจแค่ไหนครับ ก็
มั่นใจครับ ชอบเนย์มาร์มาตลอด

กายยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องพายแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องพาย
เรื่องที่เหลือคือจัดจานสเต็ก
โรงเรียนบ้านบางเจริญ

ค่ะ เลือกโรงเรียนบ้านวังเจริญครับ
ทำไมเลือกโรงเรียนบ้านบางเจริญให้กับน้อง
ก็น้องชอบโรงเรียนมัธยมมานานตั้งนานแล้วครับ
แล้วก็คลุกคลีกับครูส่วนใหญ่ครับ

ขอเชิญน้องพายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องพายปีนี้กี่ขวบแล้วลูก

ก็รู้จักแล้ว ภารโรงคนแรกของโรงเรียนชื่อว่าอะไรครับ
ไปไม่ถูกแล้วข้อนี้ อาคารเรียนของหนูเนี่ยที่หนูเรียนอยู่อะลูก มีป้ายขนาดใหญ่ที่มีรูปครูใหญ่ติดไว้ด้วยใช่ป่ะ หน้าอาคารเคยสังเกตไหมลูก คุ้นคุ้นตาใช่ไหม แล้วเวลาเราเข้าแถวเคารพธงชาติเห็นป้ายนี้ไหม ใช่ครับ เคยครับ คุ้นครับ ก็เห็นครับ
คำถามอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่ป้ายนี่แหละ สมาธิดีๆนะครับ เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับ
ข้อความใดไม่ใช่ค่านิยมหลักที่ติดไว้ที่ป้ายนี้
ตัวเลือกที่หนึ่งเอกภาพ
ตัวเลือกที่สองความกระตือรือล้น
ตัวเลือกที่สามมีคุณธรรม
ตัวเลือกที่สี่เรียนรู้ตลอดชีวิต

ก็พอจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนบางบางเจริญมั่งนะครับ
เช่นสีประจำโรงเรียนก็คือน้ำเงินกับดำครับ
ป้ายนี้ผมก็เคยเห็นติดอยู่หน้าอาคารเรียนทุกวันเลยครับ ข้อที

เรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
ตัวเลือกที่สี่เรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
พายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่เท่าธิดาขึ้นมาตอบครับ

ก็เขาอยู่มานานแล้วเขาก็รู้แล้วว่าบ้านเขาเป็นยังไงครับ

ขอให้โชคดีครับขอเชิญแม่เท่ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในบ้านนี้เห็นบอกว่ามีโปสเตอร์ละครหลายเรื่องเลยเหรอครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อน
แล้วทำไมล่ะใครเป็นแฟนละครตัวยงของบ้าน
ก็ไม่เท่านั่นแหละ ค่ะ

ก็ชอบเจยาเลย

ชอบตั้งแต่ร้องเพลงกระทงหลงทาง

ขอบคุณแม่มากที่ยังจำเพลงนี้ได้

จำได้ไหมแม่ว่าบ้านเราเนี่ยมีโปสเตอร์ละครเรื่องอะไรบ้าง

ตัวเองเป็นคนติดกับมือแต่มันลืม

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ใคร ไม่ได้อยู่ในโปสเตอร์ละครเรื่องตะวันเดือดที่ติดอยู่ในบ้าน ตัวเลือกที่หนึ่งดอมเหตระกูล ตัวเลือกที่สองจอนนี่แอนโฟเน่ตัวเลือกที่สามธนวัฒน์วัฒนภูติ ตัวเลือกที่สี่สมชายเข็มกลัด
ที่บ้านไม่มีโทรทัศน์และชอบซื้อหนังสือมาอ่านค่ะ อ่านเสร็จแล้วก็จัดรูปติดไว้ข้างขวาเปะไว้ข้างตู้ เมื่อก่อนมีเยอะเป็นเพราะเป็นคนชอบอ่านหนังสือค่ะ ตอนนี้ไม่เยอะแล้วเหลือไม่กี่เรื่องแล้ว หลานมันฉีกบท
ขอเลือกข้อที่สี่สมชายเข็มกลัดค่ะ
ตัวเลือกที่สี่สมชายเข็มกลัดครับ

ขอให้โชคดีครับขอเชิญแม่เมย์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

กรีดยางนี่เคยเป็นกุ๊กอยู่ที่โรงแรมเหรอครับ

ทำค่ะ ทำสเต็กอะค่ะ
สเต็กนี่ทำบ่อยแค่ไหนครับแม่วันหนึ่งต้องออกทุกวันไหม
ไม่อะค่ะ ประมาณสี่วันสามวันออกหนึ่งครั้ง

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มะเขือเทศแครอทหอมใหญ่กะหล่ำปลี

จาน ถุง มีด
ดูเป็นคนเข้มแข็งแข็งแรงแข็งแรงไหม?

ตราบใดที่ยังมีลมหายใจสู้จนสุดท้าย
แม่ครับเดี๋ยวแม่จะต้องจัดสเต็กใส่จาน
แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมตัวอย่าง
ซึ่งของของเรานะฮะสดใหม่

เชิญครับ เดี๋ยวช่วยกันสองคนแม่ลูกนะครับ
คุณผู้ชมครับโจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
จัดจานสเต็กจำนวนแปดจานภายในเวลาสามนาที
ฉันนะคะเคยเป็นกุ๊กอยู่ที่นครศรีธรรมราชสองปีอะค่ะ
ส่วนมากลูกค้าจะชอบสั่งสเต็กหมูอะค่ะ
การทำสเต็กอะค่ะไม่ยากเกินไปอะค่ะ
จะทำให้เต็มที่นะคะ สู้ๆค่ะ

เออ
เร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

ได้

ลา

ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป็นไงบ้างครับแม่

แม่มั่นใจแค่ไหน

คุณผู้ชมเอาใจช่วยนะครับครอบครัวน้องกายจากจังหวัดประจวบคิริขันว่าจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านจำนวนเท่าไหร่ครับ
หมื่น